ส่วนการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลใหม่ก็จะเปิดฉากกันในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านี้
ทีมเมืองทองยูเนเต็ดก็มีการขยับขยายเสริมทัพค่ะ
หลังจากมีการเปิดตัวนักเตะใหม่คนแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบ ของเมืองทองยูไนเต็ด
นั่นก็คือสหรัฐกัญญโรจน์หรือว่าเจ้าฟาร์มค่ะกองกลางวัย ยี่สิบห้า ปี ย้ายมาจาก พี ที ที ระยองนะคะสัญญา สาม ปีค่ะสหรัฐก็บอกนะคะว่าดีใจกับโอกาสและความท้าทายที่
จะได้ร่วมเล่นกับนักเตะคุณภาพของทีมเมืองทอง
เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองค่ะสู่การติดทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคต
ทางนี้ก็บอกด้วยนะคะว่าจะพยายามโชว์ผลงานอย่างเต็มที่ในการลุ้นแชมป์กับสโมสร
โดยสหรัฐก็จะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบห้า ค่ะ
เส้นทางของสหรัฐก่อนหน้านี้นะคะก็เริ่มต้นมาจากลำพูนวอริเออร์ค่ะ
ด้วยอยู่กับทีมเชียงรายยูไนเต็ดนะคะ

นอกจากนี้นะคะทางเมืองทองก็ยังมีข่าวดีด้วยค่ะ
เขาก็บอกว่ามีข่าวว่าจะดึงตัว
ก็จะเข้ามาเป็นกองหน้า
และก็จะมีการเปิดตัวหลังปีใหม่นี้ค่ะ
เช่นเดียวกันกับนักเตะในตำแหน่งกองหลัง
อยู่ในระหว่างการเจรจา
คาดว่าจะมีข่าวดีแน่นอน
ฤดูการหน้าจะเปิดฤดูการอย่างเป็นทางการค่ะ